ผู้ชมถามว่ามีความคืบหน้าคดีแอมสายนายไหม

และวันนี้เนี่ยคุณระพีชำนาญเรือที่เป็นผู้ที่มาดูแลประสานงานในคดีต่าง
เริ่มต้นตั้งแต่คดีของคุณก้อยนะ

ที่ไปปล่อยปลาที่ท่าน้ำรัชบุรีเนี่ย
คุณระพีบอกไปเจอพี่สาวของผู้ชายคนหนึ่ง

แต่คดีเนี่ยแต่เหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อห้าปีก่อนนะครับ
น้องเขาเสียชีวิตตั้งแต่สิบสามมกราคมปีหกหนึ่ง

และถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงคุณระพีบอกว่าจากเคสตรงนี้เนี่ย
มันอาจจะเชื่อมโยงไปถึงผู้เสียชีวิตที่อาจจะเกิดจากฝีมือของแอมอีกไม่ต่ำกว่าสี่ราย
นั่นหมายความว่าตอนนี้สิบสี่คนที่เสียชีวิตถูกแจ้งข้อหาใช่ไหมแอม

ฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อนเนี่ย อาจจะเพิ่มเป็น สิบแปด

เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะฮะดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับทุกผู้ชมครับ

พี่สาวบอกชื่อเกียร์

เหมือนกับเขาหมุนเหมือนบ้านหมุน
แล้ว ออกมานี่แล้วล้มฮะ แต่เขาก็พยายามที่จะ เคาะเรียก ห้องที่อยู่ตรงข้าม
แต่ดูอ่อนแรงมากเลยนะพี่อุ๋ย ถูกต้องครับ
สุดท้าย คุณเกียร์เนี่ย นอนลงกับพื้นแล้วก็ ชักเกร็ง แล้วก็แน่นิ่งไป
ก่อนที่รอปภกับคนในตึกจะมาเจอนะฮะ อ่า ค่ะ แต่ตอนนั้นก็ช่วยไม่ทันแล้วนะครับ
เขาเสียชีวิตนะครับท่านผู้ชมครับ คือทาง คนที่มาเจอก็โทรแจ้งกู้ภัยนะฮะให้มาช่วยนะครับ
นำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ก็อย่างที่บอกนะครับคือเขาเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบสามมกราคมปีหกหนึ่ง
คุณระพีชำนาญเรือผู้ประสานงานของเหยื่อในคดีแอมสายนายเนี่ย
ได้หลักฐานนี้มานะครับจากพี่สาวของผู้ตายนะครับ
คุณบอมอภิวัตก็เลยไปคุยกับคุณระพีนะฮะ
คุณระพีบอกว่าความจริงเหตุการณ์นี้ได้รับเรื่องมาตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อน
ก็ใช้เวลาตรวจสอบอยู่นะครับซึ่งถ้ากรณีของคุณเกียร์เมื่อสักครู่นี้
ถ้าเสียชีวิตจากฝีมือของแอมจริงมันจะเชื่อมโยงไปถึงผู้ตายอีกไม่น้อยกว่าสี่คน
นั่นหมายความว่ายอดของเหยื่อในคดีแอมสายนายเนี่ย
ที่เสียชีวิตมันจะเพิ่มมากกว่าสิบสี่ศพแน่ โดยเรื่องตรงนี้นะครับ
มีพี่สาวนะของผู้ตายนะฮะชื่อคุณรัชนีมาร้องขอให้คุณระพีเนี่ย
ช่วยตรวจสอบให้หน่อยนะครับโดยบอกว่าน้องชายชื่อเกียร์เนี่ยนะฮะ
เสียชีวิตในคอนโดแห่งหนึ่งแถวอ่อนนุษย์ ตอนแรก เธอยังไม่กล้ามาให้ข้อมูล
แต่นี่ฮะเห็นไหมฮะเขียนเป็นจดหมายมา เขียนเรื่องราวทั้งหมดใส่กระดาษมาให้คุณระพี โอ้โห นี่ไง

เขาบอกเขาไปเจอแอมกับสามีที่เป็นตำรวจ อันนี้สิ่งที่เกี่ยวข้องคาดว่าจะเกี่ยวข้องนะว่ามีคนพามาเจอเจอที่ไหนห้างอะไร
หมายเหตุพบสิ่งผิดปกติ ตอนที่เห็นเนี่ยยืนอยู่ด้านนอก
เขาเขาจะมีตัวละครอยู่หลายชื่อแล้วก็บอกสถานที่เอาไว้ใช่ไหมแต่ถ้าดูตรงตรงข้อสองเห็นไหมฮะ
ที่ขีดเส้นใต้เนี่ยเห็นไหม ตอนรอเช็คอยู่ แม่ก็บอกว่า เกียร์นะเห็น
เกียร์ติดเงินเพื่อนเขา สละอีไม่เอกยอยักษ์นี่ เกียร์เกียร์ติดเงินเพื่อนเขาเพื่อนผู้หญิงเป็นคนดีมาก
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเจอใครดีแบบนี้มาก่อนอุ้ย อันนี้คือจดหมายที่พี่สาวของเกียร์เนี่ย
เขียนมาให้คุณระพีเพราะว่ายังไม่กล้ามาให้ข้อมูลนะ
เรื่องราวเนี่ยก็คือบอกว่าเกียร์เนี่ยน้องชายของเธอ นะ
ไม่เคยบอกเธอว่ามีเพื่อนชื่อแอมนะแต่เกียร์กับแอมเนี่ยรู้จักกันได้ยังไง
รู้จักผ่านแม่ของปุ๊กปุ๊กเป็นแฟนของเกียร์ แล้วทุกครั้งเวลานัดเจอกันเนี่ย อืม
แม่ของปุ๊กเนี่ยเขาจะเป็นคนนัดนะฮะก็จะไปเที่ยวด้วยกัน
ก็คือมีมีแม่ของปุ๊กอะปุ๊กนี่เป็นแฟนเกียร์ แล้วก็มีแอมไปด้วยไปกันสี่คนอย่างนี้
เวลาเขาไปเที่ยวด้วยกันนัดกันไปเที่ยวกันเนี่ยนะฮะ
แล้วเวลาที่เกียร์กลับมาที่บ้านพี่สาวเนี่ยมันจะมีอะไรมาให้อยู่เป็นประจำรู้ไหม
ชาสมุนไพรขนลุกเลยค่ะถ้าเมื่อก่อนอาจจะไม่รู้สึกนะอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยดีจังเลยบำรุงสุขภาพ
แต่เนี่ยมีชาสมุนไพร ขนลุกเลยค่ะ
จากนั้นเนี่ยก่อนก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะพี่สาวบอกว่าเกียร์เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าแม่ของแฟน เล่นแชร์กับแอม

เกียร์ก็เคยเอาเงินให้แอมยืมสามหมื่นด้วย
นอกจากนี้ยังไปเจอข้อความในไลน์ของน้องชายคุยกับแอม
เมื่อสิบเอ็ดมกราคมปีหกหนึ่งก่อนเสียชีวิตสองวัน
นี่เห็นไหมฮะท่านผู้ชมครับนี่คุณรัชพรช่วยดูหน่อยเห็นไหม
เป็นยังไงบ้างพี่เป็นห่วง
สวัสดีครับพี่แอมแม่ปุ๊กฝากดูแลพี่เกียร์เป็นไงบ้าง
ไม่ต้องมาเรียกพี่อายุมากกว่าต้องเรียกน้องเกียร์ถึงจะถูก
นี่เห็นไหมที่สำคัญคือครอบครัวเนี่ยไม่เคยเจอปุ๊กแฟนของเกียร์
แล้วก็แม่ของแฟนแล้วก็แอมเลยนะฮะ
นี่นี่นี่ที่วงไว้ไหนขอดูหน่อยสิ
แล้วก็คนอื่นอื่นด้วย อ๋อนี่ไงแชทที่เขาเขียนให้
จนกระทั่งเกียร์เสียชีวิตคนเหล่านี้ถึงปรากฏตัว
ถามไทยเป็นห่วงเขียนดีผิดปกติคนธรรมดาดูห่วงใยมาก
อันนี้คือพี่สาวของคุณเกี่ยวเขาเขียนเขียนมาให้คุณระพีดูนะ
ใช่นี่ไงไลน์ใช้ชื่อสารารัฐภาษาอังกฤษ
ภาพที่ใช้เหมือนในข่าว ข้อความที่ทักเข้ามาก่อนเกียร์เสียสองวัน
ประมาณวันที่ สิบเอ็ด มกราหกหนึ่ง มี สาม ข้อความถามไทย
นี่หมายเหตุนะฮะที่บ้านครอบครัวเกียร์ไม่เคยเจอแฟนเกียร์ที่ชื่อปุ๊ก
ไม่เคยเจอแม่ของปุ๊กไม่เคยเจอแอมและมีชื่อกุ้งด้วยเห็นไหม อ๋อ
ไม่เคยรู้จักมาก่อน มาเจอก็คือตอนที่เกียร์เสียชีวิตแล้ว
กุ้งนี่ใช่เพื่อนแอมไหมพี่อุ๋ยที่ตำรวจสอบปากคำอยู่มีชื่อนี้อยู่นะ
นี่เห็นไหมแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยครอบครัวของคุณเกียร์เนี่ยมาเจอตอนที่คุณเกียร์เสียชีวิตแล้ว
แล้วทีนี้หลังจากที่คุณเกียร์เสียชีวิตได้สามสัปดาห์นะครับ
พี่สาวบอกว่าไปเจอหลักฐานขวดไซยานาย เจอแคปซูลสีฟ้าขาว ว้าย
แล้วก็ซองชาสมุนไพรในคอนโดของน้องชาย นี่ฮะ มันเหมือนกันเลยเนาะ
นี่คือส่วนหนึ่งของเนื้อหาในจดหมายที่คุณรัชนีเนี่ยเขียนมาบอกคุณระพี
เพราะว่าน้องชายของเขาให้แอมยืมเงินสามหมื่นบาท
คุณระพีไปตรวจสอบไทม์ไลน์เวลาต่างๆแล้วก็ข้อมูลเรื่องนี้อย่างละเอียดนะครับ
จนกระทั่งเมื่อวานตอนเย็น คุณระพีบอกตัดสินใจได้ไปคุยกับคุณรัชนีพี่สาวของคุณเกียร์
จากการพูดคุยทำให้ทราบว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ย
คุณรัชนีเนี่ยพยายามเชื่อมโยงไปถึงกัน
อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้มีข่าวเรื่องแอมสายนายมาเยอะด้วย
คุณรัชนีบอกว่าช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคมปีหกหนึ่งได้ไปที่แบงค์แห่งหนึ่ง
แล้วบังเอิญเจอแม่ของแฟนเกียร์ตอนนั้นแนะนำให้รู้จักกับชายหญิงคู่นึงมีใบหน้าคล้ายกับแอม
แล้วก็ อดีตสามีของแอมที่เป็นตำรวจ พร้อมกับบอกว่าเป็นคนดีมาก
กำลังจะได้เลื่อนขั้นเป็นรองภูมิกับ
จุดนี้แหละทำให้คุณระพีเนี่ยจับพิรุษได้ทันที
เนื่องจากปีหกหนึ่งรองออฟยังไม่เป็นยังไม่ได้เป็นรองภูมิกับนะฮะ
เพิ่งได้เลื่อนขั้นเป็นรองภูมิกับเมื่อปีหกหก
ซึ่งห่วงเวลาเนี่ยมันไม่สัมพันธ์กัน
แล้วคุณรัชนียังบอกว่าตอนไปค้นคอนโดหลังน้องเสียชีวิต
ในห้องเนี่ยได้กลิ่นอัลมอนด์
ซึ่งคุณระพีบอกผมก็จับพิรุษได้ว่าน่าจะฟังมาจากข่าวหรือเปล่า
รวมถึงพยายามเชื่อมโยงว่าเจอซองชาอยู่ในคอนโดมีคนเอาไปกินแล้วตายหลายคน
คนสวนแม่บ้าน หนักไปกว่านั้นบอก แฟนน้องชายที่ตายเป็นญาติกับดาราสาวอีก
ดาราสาวที่มีข่าวกับสายนายเนี่ยคุณไอซ์ปีชายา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

มันทำให้เราหลงทิศใบของชันสูตรนะครับ เขาบอกว่าเป็น เส้นเลือดในก้านสมองอะไรแตกอะไรสักอย่างแล้วก็จะมีสารพิษมีกรดเลือดเป็นกรดอะไรประมาณนี้ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่า ผมเบื้องต้นผมส่งให้กับเจ้าที่ตำรวจไปแล้วนะ ก็อาจจะไม่ใช่เกี่ยวโยงกับแอม อ่านี่นะฮะเอาเป็นว่าเคสนี้คุณระพีบอกได้รับจดหมายมาตรวจ
ชัดแล้วไม่เกี่ยวสรุปไม่เกี่ยวเพราะบอกว่าเดี๋ยวเคยเจอเดี๋ยวไม่เคยเจอเนี่ยนะฮะก็คุณระพีก็เลยฝากบอกว่าคือใครที่คิดจะแจ้งเหตุอะไรที่เกี่ยวกับแอมสายนายเนี่ยตอนนี้ข่าวแอมสายนายเนี่ยมันแรงจริงมันทั่วโลกอะค่ะใช่ไหมแล้วต่อเนื่องมานี่นี่เข้าสู่สัปดาห์ที่๓แล้วนะใช่ค่ะตั้งแต่เกิดเหต
ตรวจสอบ ถ้าถ้าไม่ตรวจสอบบางทีมันมันใช่ขึ้นมามันก็กลายเป็นว่าไปทิ้งเคสของคนที่เขาต้องการความช่วยเหลือ อย่างเงี้ยตรวจสอบอยู่ร่วมสัปดาห์สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะฮะ ตรวจสอบ ค่ะ แต่ที่แน่ๆจดหมายฉบับนี้ใช่แน่นอนและเกี่ยวข้องแน่นอน ฆ่าแม่หนูทำไม ลูกสาวคุณก้อยน้องอายุสิบขวบเห็นลายมือนี่ไหมคะน้องเขียนเองด้วยลายมือของน้อง ครับ โอ้โห
เป็นแทนแม่หนูได้ไหมถ้าฆ่าคนอื่น
มาฆ่าแม่ที่หนูรักมากหนูเสียใจมากนะ
สิ่งที่ทำกับแม่หนูแม่หนูกำลังมีความสุข
ฆ่าแม่หนูทำไมแล้วชีวิตนี้หนูจะอยู่กับใคร
ชีวิตนี้หนูไม่มีแม่หนูไม่มีความสุขเลย
ตอนที่แม่หนูอยู่มีความสุขมาก
แต่ตอนนี้ไม่มีแม่ชีวิตเศร้ามาก
ทำไมหนูไม่เหมือนครอบครัวคนอื่นหนูรักแม่มาก
หนูขาดแม่ไม่ได้ทุกคืนหนูต้องนอนหอมแม่

หนูขอจับมือแม่นานได้ไหม
ทำไมคนชั่วต้องมาฆ่าแม่หนูด้วย
โอ้โหนี่น้องใช้คำแบบ
ใช้คำธรรมดาพื้นที่สุดแต่ออกกันจากใจอะค่ะ

โพสต์รูปถ่ายของคุณแม่ในอิริยบทต่าง
งานวันแม่มีภาพที่น้องก้มกราบเท้าแม่
ตอนที่แม่ทำกับข้าวในห้องครัวเนี่ยน้องโพสต์ไว้เต็มเลยค่ะ
แล้วก็มีแชทข้อความจากไลน์คุณก้อยส่งให้ลูกสาว
โพสต์ไว้ด้วยเก้ามกราคมทำนองว่า
รักนะลูกก็ถามว่าแม่จะไปไหนคุณก็
แม่เหนื่อยจะไปสวรรค์แล้วก็สั่งเสียเหมือนเป็นลางให้ลูกเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนหนังสือ
เนี่ยแต่แม่ก็พูดห้าห้าแบบนี้ไม่ได้เนี่ยลูกก็บอกไม่ได้ไม่ได้
น้องข้าวหอมโพสต์กำหนดการวันชาปนกิจของแม่ด้วยนะคะวันที่สิบ
น้องก็เขียนแคปชั่นว่าหนูทำใจไม่ได้

กอดแม่คิดถึงแม่ขอบคุณแม่ขอโทษแม่
เหนื่อยแล้วแม่ต้องพักหลับให้สบายนะคะ
แล้วก็มีการตัดต่อคลิปวิดีโอใส่เพลงใส่เพลงคนทางนั้นด้วยนะคะ ตัวเองดีๆนะ คนที่อยู่ทางนั้นคนทางนี้ยังคิดถึงกัน มันยัง
แม่คุณก้อยเล่าทางน้ำตาเลยบอกจดหมายฉบับนี้

เสร็จก็พับแล้วฝากป้าป้าก็คือพี่สาวคุณก้อยพี่ส้มอะ
ฝากป้าไว้ไม่ยอมเอามาให้ยายดู

ยายนี่น้ำตาร่วงเพาะเลยค่ะ
คิดถึงลูกก็คิดถึงสงสารหลานก็สงสารนะคะ
คุณแม่คุณก้อยบอกว่าหลังจากก้อยจากไปก็มีเพื่อนฝันถึงเยอะ
มีแม่ชีมาบอกว่าก็ยังอยู่ตรงนั้นตรงนี้ไม่ได้ไปไหน
แม่ก็บอกว่าตอนนี้พอดูข่าวยิ่งตามข่าวไป
ก็ยิ่งรู้สึกสงสารหลายคนที่ต้องตกเป็นเหยื่อของแอม
โดยเฉพาะกรณีคุณหนิมที่เสียชีวิตต่อหน้าลูกวัยหนึ่งเดือน
กับลูกวัยห้าขวบแม่ดูข่าวน้ำตาแม่ก็ไหลตาม
คิดเลยว่าจิตใจแอมจะโหดเยี่ยมได้ขนาดนี้
แม่มีข้อความฝากถึงทนายคุณแอมด้วยนะคะลองฟังค่ะ
อยากให้พูดน้อยหน่อยอย่าพูดเยอะความ
เจ็บปวดหัวอกคนที่สูญเสีย มันมากพอ พอที่จะไม่ได้อภัยให้ทนาย
นะ พูดมาทีไรนะแม่เจ็บหัวใจเหลือเกินแม่เป็นฝ่ายสูญเสียพอได้ยิน

ไปกับเขาเนอะเหมือนมันน่าสงสารจัดมากเลยลูกเขายังเล็ก
จะกินนมหนึ่งเดือน เขาเลวมากเลวมากจริงๆไม่คิดเลยนะว่าเราคบผู้ร้ายหรือว่าอะไรในระหว่างสิบกว่าปีมาเนี้ย
นี่ค่ะก็คุณแม่บอกอ่านจดหมายหลาน
แล้วไม่รู้จะเก็บซ่อนน้ำตายังไงดีเลย
ครับเอาดูความคืบหน้าทางคดีหน่อยนะฮะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองพบตร.
เรียกประชุมคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนคดีแอมสายนายนะครับ
และวันนี้ตำรวจได้เชิญอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ กรมโรงงานอุตสาหกรรมให้มาให้ข้อมูลด้วยนะครับ
อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมก็คือนายจุลพงศ์ทวีศรีนะฮะ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้อย่างที่ท่านทราบ
มันมีคำถามมากมายเหลือเกินว่าเอ๊ะสายนายเนี่ย
ทำไมมันไปมีใช้กันได้อย่างง่ายเหลือเกิน

สั่งทรงสั่งซื้อถึงขั้นบุกไปตรวจสอบที่โรงงานแห่งหนึ่ง

ที่มันเริ่มต้นมาจากเคสของแด้ที่เขาดูจากเลขที่ของขวดพัสดุอะไรต่าง
ขยายผลไปถึงดาราสาวคุณไอซ์ปรีชายาก็สั่งซื้อมาจากที่นี่

เห่าสัตว์มีพิษอะไรที่เข้าบ้าน ท่านผู้ชมครับ คำถามที่ว่าเอาแล้วมันไม่ต้องควบคุมกันเหรอ เออเอาเข้าได้เท่าไหร่แล้วเอามาขายปลีกส่งพัสดุอย่างนี้ก็ได้เหรอนี่นะฮะ อืม
วันนี้ก็เลยต้องเชิญทางอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมมาให้ข้อมูลนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วคนที่สั่งซื้อนี่เป็นร้อยนะฮะ

พลตำรวจสุรเชษบอกว่าถ้าในส่วนคดีของแอมสายนาย
การรวบรวมหลักฐานต่างเพื่อส่งฟ้องผู้ต้องหาสั่งฟ้องผู้ต้องหาเนี่ย

คาดว่าภายในวันสองวันนี้จะมีความชัดเจนมากขึ้น
ว่ามีใครเกี่ยวข้องในการให้ความร่วมมือในการฆ่าผู้อื่น
โดยไตรตรองไว้ก่อนกับแอมสายนายอีกหรือไม่
ส่วนเรื่องไซยานาย ที่หลุดลอดออกไปนอกระบบของการซื้อที่มีเจ้าหน้าที่ดูแลได้อย่างไรเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบว่ามันเกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่รัฐหรือไม่
หากพบว่ามีความบกพร่อง ก็ถือว่าเจ้าหน้าที่มีความผิดนะฮะ
เหมือนกรณีเวลาที่ถ้าเกิดสมมุติว่าปืนอยู่ในครอบครองของเจ้าหน้าที่
แล้วปืนมันหายอย่างนี้ก็เท่ากับว่าเป็นความหละหลวมของเจ้าหน้าที่

มันก็เหมือนทำปืนหายคุณก็ต้องถูกรับโทษ๑๕
ซึ่งตรงนี้บิ๊กโจ๊กบอกยังไงก็ต้องไปดูก่อนว่า
เกิดจากความบกพร่องของเจ้าหน้าที่ไหม ไซยาไนด์ออกไปได้ยังไงนะฮะเพราะฉะนั้น การปล่อยไซยาไนด์ออกไปนะครับถ้ามีความบกพร่องของเจ้าที่รัฐนะก็ต้องดำเนินคดี นะครับเช่น ผมยกตัวอย่างเหมือนกันนะฮะ เหมือนกับ เ เรื่องปืนหายนะ ผู้กำกับโรงพักที่มีการ
เนินคดีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับเพราะอะไรครับเพราะผู้กำกับเนี่ยเป็นผู้บัญชาที่ต้องตรวจดูแลปืนนะ
เมื่อปืนหายเนี่ยไม่ได้หมายว่าเฉพาะจากกองคนเดียวเท่านั้นนะไม่ใช่
ผู้กับรองผู้กับ ก็ต้องดำเนินคดีอาญาด้วย
นะเพราะฉะนั้นถ้ามีหน้าที่แล้วไม่ทำหน้าที่ก็หนึ่งห้าเจ็ดหมด
อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมนะครับนายจุลพงศ์ทวีศรีบอกว่า
เรื่องของสายนายเนี่ยมีการควบคุมการนำเข้าจากต่างประเทศนะครับ
มีกฎหมายอยู่คือพรบวัตถุอันตราย
แต่ยอมรับว่ามีผู้ใช้รายย่อย ประมาณ สองพัน ราย
อย่างเช่นคนที่ซื้อเอาไปใช้ในร้านทองนะฮะ
ทางบริษัทนำเข้าเนี่ย เขาต้องไปควบคุมดูแลต่อ

ส่วนคดีแอมสายนายที่ผู้ต้องหานำสารสายนายไปใช้ลงมือกับ
เหยื่อ หรือกรณีของดาราสาวชื่อดังที่ซื้อไป
เพื่อเอาไปใช้ฆ่าสัตว์เลื้อยคลานสัตว์มีพิษที่เข้าบ้าน
อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกว่าอย่างนี้ถือว่าเป็นการใช้สายนายที่ผิดวัตถุประสงค์
ทางกรมโรงงานถือว่าตอนนี้เป็นผู้เสียหาย
เดี๋ยวจะแจ้งความดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้
โดยจะให้ตำรวจเนี่ยทำสำนวนให้ซึ่งโทษคือจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ส่วนกฎหมายในการควบคุมเนี่ยนะครับการนำเข้าสารสายนาย
อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกว่ามีบริษัทที่ขอนำเข้าสายนาย
กับกรมโรงงานอุตสาหกรรมทั้งหมดสิบสี่ราย
รวมน้ำหนักสายนายนำเข้าแปดสิบตันต่อปี
เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการแก้เงื่อนไขท้ายใบอนุญาตเพื่อความเข้มงวด
อย่างเช่นผู้ขออนุญาตนำเข้าต้องแจ้งรายชื่อผู้ต้องการใช้สารสายนาย
ต่อไปด้วยนะว่าคุณนำเข้ามาแล้วเนี่ยคุณเอาไปต่อให้ใครอย่างไรบ้าง
อย่างเช่นที่อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกว่าตอนนี้มันมีผู้ใช้รายย่อยประมาณ สองพัน ราย
คือสิบสี่รายนี้เนี่ยเขาขออนุญาตนำเข้ากับกรมโรงงานอุตสาหกรรมใช่ไหม
แล้วสิบสี่รายนี้เนี่ยแปดสิบตันต่อปีเนี่ย ไปขายให้ต่อกับ กับรายย่อย ประมาณ สองพัน ราย
ซึ่งรายย่อยสองพันลายเนี่ยไม่รู้ว่าไปขายต่ออีกเท่าไหร่

เนี่ยตรงนี้ฮะ ปัญหาคือแล้วต้นทางจะควบคุมยังไง
อธิบดีบอกว่าเดี๋ยวจะไปแก้เงื่อนไขท้ายใบอนุญาต
ใครจะได้รับอนุญาตนำเข้าเนี่ยต้องเขียนชื่อผู้ที่จะมาใช้ต่อ
ในใบในแบบในเอกสารต่อไปด้วยว่าจะให้ใครเนี่ยเอาไปต่อบ้าง
คือต้องทำอย่างเร่งด่วนเลยนะคะหลังจากมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นอะ
ทั้งนี้ในส่วนของผู้ใช้รายย่อยที่ไม่ต้องมีการขออนุญาตครอบครอง
หากในรอบหกเดือนนี้มีการใช้เกินหนึ่งร้อยกิโลกรัม
ต้องแจ้งวัตถุประสงค์ในการเอาไปใช้นะฮะทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอก
เดี๋ยวจะให้ตำรวจเนี่ยเป็นผู้ติดตามการใช้งานว่าเอาไปใช้ผิดวัตถุประสงค์หรือไม่
ที่ขายทางออนไลน์ เดี๋ยวต้องไปดูว่าพรบควบคุมและกฎหมายเรื่องวัตถุอันตราย
ตรงไหนที่เข้าข่ายความผิดบ้างจะประสานไปยังสคบด้วยนะ
พร้อมกันนี้เนี่ยนะฮะทางอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยยืนยันว่าเจ้าหน้าที่ของทางกรมโรงงานอุตสาหกรรม
ไม่ได้มีความบกพร่องเกิดขึ้นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นะฮะ การฟอกออนไลน์จะมีกฎหมายเฉพาะควบคุมอยู่ ต้องดูว่าหน่วยงานไหนที่ควบ
คุมพวกแพลตฟอร์มออนไลน์เหล่านี้นะฮะมันมีพระราชบัญญัติขายตรง
และตลาดขายตรง ซึ่งสำนักงานคุ้มครองบริโภคเนี่ยท่านดูแลกฎหมายตรงนี้อยู่นะครับแล้วบริษัท
ที่มีการตรวจค้นเนี่ยเป็นการเอามาใช้วิจัยหรือเป็นการเอามาจำหน่าย ที่ที่ที่ที่ตรวจตรวจค้นฮะเอามาจำหน่ายเพื่อการ ใช้วิจัยและในห้องปฏิบัติการ แสดงว่าคนที่ซื้อไปเนี่ยผิดวัตถุประสงค์ ถูกต้องครับ
ผู้ครอบครอง แล้วอย่างนี้ต้องยังไงกับคนที่ซื้อไป ก็มีโทษตามกฎหมายก็คือจำคุกนะฮะไม่เกินสามปีปรับไม่เกินสามแสนหรือทั้งจำทั้งปรับ ท่านก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ของกรมโรงงานอุตสาหกรรมไม่ได้บกพร่องตรงนี้นะฮะ
แต่บิ๊กโจ๊กบอกว่าก็ต้องไปดูว่าเอาละถ้าไม่บกพร่องเนี่ยแต่ว่า มันมีการเพิกเฉยหรือละเลยเกิดขึ้นหรือเปล่า
โอ้โหแล้วแล้วเราจะเอายังไง

คือต้นทางเนี่ยกรมโรงงานอุตสาหกรรมบอกว่ามันมีกฎหมายควบคุมอยู่นะ
ใครจะขออนุญาตนำเข้าเนี่ยในจำนวนเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ย
ซึ่งณขณะนี้มีผู้ขออนุญาตนำเข้าเนี่ย สิบสี่ ราย ค่ะ
รายเนี่ยในจำนวนขออนุญาตนำเข้าก็คือน้ำหนัก แปดสิบ ตันต่อปี
แล้วสิบสี่รายนี้เนี่ยพอได้ใบอนุญาตนำเข้าแล้วเนี่ยนะฮะ
รายนี้ไปขายต่อให้กับอีก สองพัน ราย

ที่เป็นลายย่อย สองพัน ลายนี้เนี่ย

ในการใช้อุตสาหกรรมอะไรของเขาก็แล้วแต่เนี่ย
จนที่เขาไปตรวจสอบที่ตอนมีข่าวแอมสายนายแล้วไล่ไปเจอเนี่ย
เป็นร้อยกว่ารายเฉพาะเจ้านั้นนะที่ส่งพัสดุ

เอาพอพอเราปล่อยตั้งแต่ต้นทางแล้ว แล้วใครดูแลต่อ
ในระหว่างทางนั้นถูกไหมนี่คือไหลเป็นสายไปแบบนี้เลยนะ
ด้วยความเคารพนะฮะหน่วยงานนั้นก็บอกหน่วยงานนี้
โดยงานนี้ก็บอกหน่วยงานนั้น หน่วยงานนั้นก็บอกไปหน่วยงานนู้น
ตกลงไม่มีแล้วมั้งคะคนที่รับผิดชอบ

คอนโดในพื้นที่ของสอนอทองหล่อนะครับ
จะไปสอบปากคำแพทย์นิติเวศเพิ่มเติมนะครับ
จากนั้นคาดว่าจะสามารถออกหมายจับแอมเพิ่มเติมในคดีนี้
ได้อีกหนึ่งคดีนะฮะ แล้ววันพุธนะฮะจะเรียกบุคลากรทางการแพทย์
มาสอบปากคำในฐานะผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เพื่อขอความเห็นภาพรวมของคดีแอมสายนาย
ที่เกี่ยวข้องกับการทำงานทางการแพทย์และการใช้สารสายนายทั้งหมดนะฮะ
ที่สโมสรตำรวจวิภาวดีนะครับ เรื่องนอมินีที่มีชื่อบนกล่องพัสดุ
สั่งสายนายให้กับแอม ตำรวจ สอบปากคำหมดแล้วนะครับ
ทั้งหมดยืนยันว่าแอมเป็นคนสั่ง แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าแอมเนี่ย
จะเอาสายนายเนี่ยไปใช้ก่อเหตุอะไรอย่างไร
เบื้องต้นนอมินีคนนี้ยังไม่พบเข้าข่ายความผิด ส่วนเรื่องการสอบปากคำพ่อกับแม่
ของรองออฟอดีตสามีของแอมเจ้าหน้าที่บอกว่าให้การเป็นประโยชน์นะครับ
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยคำให้การได้เดี๋ยวจะส่งผลกระทบกับรูปคดี
อ้าวนี่คดีแอมสายนายวันนี้นะฮะ